สำหรับหนุ่มนักรักรอยสักเต็มตัว

แต่ว่าเหมือนว่าช่วงนี้หัวใจเขายังว่างอยู่

เรียกร้องต่างรวมไปถึงแคปชั่นสุดแซ่บ

นี่แหละค่ะออกมาชี้แจงหลายประเด็นให้เข้าใจตรงกัน
สำหรับนักแสดงหนุ่มลุคแบดบอยแท็กพระรันยู
กับกรณีที่ร่วมลงชื่อเปลี่ยนแปลงกฎหมาย

ก่อนหน้านี้คือทราบกันไปอยู่แล้วนะว่าเรื่องที่มีกระแสข่าวมีการข่มขืนอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะหลายคนก็ ให้ความสนใจนะคะอะส่วนในภาพที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นอีกกระแสหนึ่งค่ะแท็กพระรันยูเขาอัพรูปสาวโมอามินาในชุดว่ายน้ำขึ้นปกนิตยสารเล่มหนึ่งแล้วบอกว่า ค่ะ
รู้จักโมมาตั้งนานโอ้โหไม่คิดเลยว่าน้องคนสนิทเนี่ย
เห็นแบบนี้แล้วพี่แทบยืนไม่ขึ้นเลย
ไม่รู้ว่าอะไรยืนไม่ขึ้นไม่รู้ว่าแท็กเขาหนักอะไรนะคะ

หลายคนก็เลยมองว่าสุดสยิวไปหรือเปล่า
แล้วสองคนนี้มีอะไรในกอไผ่กันหรือเปล่า

หนุ่มแท็กเขาก็ออกมาชี้ชัดชัดเจนเลยว่า
คิดกับโมแค่น้องเท่านั้นแหละค่ะ

กรณีที่บอกว่ามีคนไปคอมเมนต์แบบ
ประมาณว่าแบบเออคิดถึงคุณต้นหอมบ้างไหมล่ะ

แท็กก็บอกว่าเรื่องที่มันจบไปแล้วนะพี่มิ้ว

ไม่ต้องมารื้อฟื้นไม่ต้องฟื้นฝอยหาตะเข็บค่ะ

เขาลงให้เรียบร้อยแล้วครับเป็นอะไรที่ที่เห็นแล้ว
ดหู่ครับผมก็อยากให้ให้มีการอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ถ้าเห็นในรูปไอจีที่โพสต์รูปน้องโมอะค่ะแล้วก็แคปชั่นค่อนข้างแซ่บนิดนึง คือโมเนี่ยผม
ผมผมสนิทกับเขาเคยเล่นหนังด้วยกันเล่นละครด้วยกัน
ครับก็น้องเขาเหมือนช่วยให้โปรโม

ต้องเป็นอะไรที่ที่แบบมีนิดนึงผมก็โปรโมทครับ
ผมแล้วก็คอมมงคอมเมนต์เนี่ยเราก็เป็นพี่น้องกัน

ที่ต้องเหมือนเป็นคู่จิ้นหรือว่าไปจีบ
อะไรมากมายครับกลัวคนเข้าใจผิดไหม เดี๋ยวคือไม่ค่อย
ครับเพราะว่าเพราะว่า
ถ้าผมจะจีบเนี่ยผมก็จีบนานละ ที่แท็กโพสต์รูปกับดีเจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมีคนมาแซวว่าแบบดีเจคนนี้เป็นใครหรืออะไรแล้วก็เอ่ยชื่อพี่ต้นหอมอะไรเงี้ย ค่อนข้างฉุน ครับผมทำไมฮะ
มันคืออยากจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่มาแซวนะครับ

แล้วก็เรื่องนี้มันเรื่องผ่านมาแล้วนะครับ
ต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างใช้ชีวิตครับพี่
ครับผมอะไรแน่นอนว่าบางคนก็ไม่ชอบอะไรที่มัน
อดีตแล้วมาเล่นกันนะครับผมมันไม่ใช่ของเล่น
อดีตอย่าเอามาเล่นกันมันไม่ใช่ของเล่น
ทีมแท็กอีกแล้วเดี๋ยวแฮสแท็กก่อนนะคะเอะอะ

เหรอ แหมทีมต้นหอมก็ได้อะได้ balance กัน balance